ไม่ว่าจะไปสัญหามาจากต้นไม้ต้นไหนจะปะแป้งไม่ปะแป้งไงก็แล้ว
แต่นะคะบางคนเขาก็ได้มาจากความฝัน
อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีชาวบ้านที่อ่างทองไปขอเลขเด็ดนะคะ
วิหารร้างวัดโบสถ์หลังจากที่ขุดพบพระเนื้อทองสำริดเก้าองค์ค่ะ
เพราะว่าฝันนะคะว่ามีชีปะขาวมาบอกว่าตรงจุดนี้แหละ
มีพระเนื้อทองสำริดอยู่
นี่แหละค่ะพระเนื้อทองสำริทเก้าองค์ที่เห็นอยู่บนพานนี้นะคะ
ถูกขุดได้ภายในวิหารร้างวัดโบดตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
ก็เป็นที่ดึงดูดให้ชาวบ้านนำทูบเทียนไปกราบไหว้ขอเลขเด็ดกันแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ

อันนี้เอามาทำอะไรคะทาตัวเองไหม
ก็ทาตัวเองด้วยเวลาหน้ามันก็ทาไป

จะหาเลขก็ทาต้นไม้ไป
คือพกไปด้วยเอาแบบสบายใจนะนายตระกูลพันธ์แจ้งจิตเจ้าหน้าที่ชาปนกิจศพวัดโบสถ์ก็บอกว่ามีชีปะขาวไปเข้าฝันพระลูกวัด
ชี้จุดให้ค้นหาภายในวิหารร้างนะคะว่าแบบมีพระเนื้อทองสำริดอยู่
ไม่น่าเชื่อค่ะว่าความฝันจะเป็นจริงเพราะว่าพอไปขุดปุ๊บ
ก็พบพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดขนาดหน้าตักกว้างสามนิ้วจำนวนเก้าองค์อยู่ภายในวิหารร้างแห่งนี้
ตกอกตกใจสิทำไมฝันแม่นขนาดนั้น
ชาวบ้านก็เลยหอบลูกจูงหลานไปไหว้ซะพิสูจน์ความจริง
กับขอเลขเด็ดไปเลยไม่ให้เสียเที่ยวนะ อืม
แต่เลขอะไรก็ตีความกันไปแล้วกัน แล้วไม่มีบอกเลยเหรอคะว่าเลขอะไร
ก็นี่ไงขนาดหน้าตักกว้างสามนิ้วจำนวนเก้าองค์ ตีกันเอาเอง
ก็ไปว่ากันไปว่าจะเป็นเลขแบบไหน จุดทูบกี่ดอกคะ
เดี๋ยวคุณจ้องขนาดนั้นเลย เห็นอะไรไม่ได้เลยตอนช่วงนี้
นับเป็นตัวเลข เนี่ยคุณเข้าข่ายเป็นผู้เชี่ยวชาญ ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ซื้อ
ด้านตัวเลข ด้านตัวเลขในการลงทุนเนี่ย เรียกดิฉันแบบนี้ได้ สบายใจ จะเป็นแล้ว เออ